มาตรการที่สำคัญแล้วก็มีบทลงโทษที่เราย้ำไป
แต่ทีนี้หลายจังหวัดเขาก็มองว่า
จังหวัดเขาก็มีการแพร่ระบาดเช่นเดียวกัน
คือฟังแถลงสบคเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
สอบคอบอกว่าพื้นที่ที่เคยเป็นสีเขียว
ก็คือผู้ป่วยน้อยตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะในประเทศไทย
ที่นครราชศรีมาค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัด
ที่มีผู้ติดเชื้อแต่ละวันสะสมค่อนข้างสูง
ทำให้เห็นสวบคแถลงเกี่ยวกับมาตรการ

นครราชศรีมาบอกว่าเอาบ้างอยากจะทำบ้างนะคะ
คณะกรรมการโรคติดต่อนครราชศรีมาออกเจ็ดข้อด้วยการควบคุมการแพร่ระบาด
หลักคือขอประชาชนงดออกจากเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่
จำกัดเวลาร้านสะดวกซื้อให้เปิดตีสี่ปิดสี่ทุ่ม
ร้านอาหารเช่นเดียวกันนะคะนั่งรับประทานอาหารได้ถึงสามทุ่ม
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านเด็ดขาด
อันนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเข้มกว่ากรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพยังขายเครื่องดื่ม
ลกอฮอล์ได้แต่ไม่ให้นั่งรับประทานที่ร้าน แต่ที่โคราชคือห้ามขาย งดเลย ครับ งดเลยนะ อ้อ คุณจะไป ซื้อที่ร้าน ไปดื่มที่บ้านก็ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่มีที่ซื้อ ไม่ขายเลย
ไม่ขายเพราะว่าบางคนก็ไปรวมกลุ่มกันดื่มที่บ้านอีก
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องขายเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจนะคะร้านค้าต่างพบว่าประชาชนตื่นตัวค่ะ
ก็ออกมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกักตุนไว้นะคะ
ส่วนใหญ่ที่ซื้อมีข้าวสารน้ำมันพืชปลากระป๋องบะหมี่กึ่ง
สำเร็จรูปเครื่องใช้ส่วนตัวต่าง
ร้านค้าก็ต้องสั่งสินค้ามาเพิ่มสต๊อกกัน
จากการสอบถามนางสุภาพรเงินจตุรัสค่ะอายุห้าสิบหกปีนะคะบอกว่า

กลัวค่ะไม่อยากออกจากบ้านบ่อย
ก็เลยตัดสินใจออกมาซื้อกักตุนไว้
กะจะที่ซื้อไปเนี่ยค่ะกะจะให้ใช้ได้ประมาณสามวันนะคะ
ตอนนี้ทุกคนพยายามป้องกันตัวเองสุดความสามารถ
ถ้าภาครัฐออกมาตรการอะไรมา

เนื่องจากโรงพยาบาลสนามแห่งแรก
รองรับได้หนึ่งร้อยยี่สิบเตียง

ประชาชนก็ทำทุกวิถีทางแล้วล่ะ

ถ้าเกิดว่าประชาชนทำกันขนาดนี้แล้ว
ต้องย้อนกลับไปถามคนที่ออกนโยบายแหละ